เขาว่ากันว่าต้องทำพิธีรำแม่มด

และทำให้ใครต่อใครที่ป่วยไม่ทราบสาเหตุ

โอ้โหต้องรำอย่างนี้

ยิ่งรำแรงมากเท่าไหร่

กันทำพิธีรำแม่มดหรือเรือมะมวดตามประเพณีโบราณของชาวอีสานใต้
ค่ะ เป็นเรื่องของการทำพิธีที่เกี่ยวข้องกับการรักษา รักษาผู้ป่วยที่ไม่ทราบสาเหตุ
แล้วไปรักษากับการแพทย์แผนปัจจุบันแล้วไม่หายไงแต่เอาจริงนะ
มันก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเป็นความเชื่อของชาวบ้านเขาเกี่ยวกับเรื่องของผีบรรพบุรุษ
ถึงแม้ว่าจะตายไปแล้วเนี่ยแต่วิญญาณก็ยังมาคอยดูแลรักษาลูกหลาน
เพื่อให้คุณให้คุณก็คือให้ความดีแต่ให้โทษก็มีเหมือนกัน
ถ้าลูกหลานทำผิด ทำไม่ดีก็จะเจอเหตุการณ์ไม่ดี ถูกต้องฮะ
การรำแม่มดเนี่ยจึงถือว่าเป็นพิธีกรรมเพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยได้ด้วยเขาบอกว่าบางครั้งบางคราเนี่ย
เขาเรียกการรำแบบนี้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าครูรักษาด้วยการประกอบพิธีทรงเจ้าเข้าผี
เพื่ออัญเชิญวิญญาณของบรรพบรุษมาเข้าทรง
ก็ตามที่เห็นในภาพนี่แหละครับ

ผู้ที่ป่วยก็จะมีอาการดีขึ้นเป็นลำดับ

แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไอ้ประเพณีลักษณะแบบนี้
ที่ว่าทำแล้วผู้ป่วยจะดีขึ้น
เขาก็รักษาไปพร้อมกับการแพทย์แผนปัจจุบันนั่นแหละครับ

หมอเรียกกลับไปตรวจใหม่

จากติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่าเบียร์สิครับ
หาหมอยัง ใกล้หา ใกล้แล้ว